ผมเชื่อว่าตอนนี้นะฮะหัวใจของคนไทยนะครับ
ก็ได้แต่ภาวนาแล้วก็ขอให้ปฏิหารนั้นมีจริง
ในการที่ให้เด็กรอดชีวิตออกมาให้ได้

โอ้โหหลายคนเชื่อว่ามันเป็นช่วงที่แบบบีบหัวใจ
แล้วก็หลายคนก็ลุ้นกับปฏิบัติการครั้งนี้

อยากให้หาทั้ง สิบสาม ชีวิตให้เจอภายในวันนี้ค่ะ

หวังว่าวันนี้จะได้รับข่าวดีเจ้าหน้าที่ทำงานสำเร็จ
แล้วก็พบทั้ง สิบสาม ชีวิตนะครับ

เพราะว่าปฏิบัติการครั้งนี้ถือว่าเป็นปฏิบัติการครั้งใหญ่

กำลังของเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานจริงนะครับ
รวมถึงกำลังใจจากประชาชน
แล้วก็อุปกรณ์ต่างที่ส่งตรงไปจากหน่วยงาน

เราสรุปการติดตามปฏิบัติภารกิจของเมื่อวานนี้กันซะหน่อยนะครับ
เพราะเมื่อวานนี้การปฏิบัติภารกิจ
ถือว่าเข้าสู่ในช่วงของวันที่สี่แล้ว
พอเรานับมานะฮะตอนนี้ก็สามวัน
กับอีกสิบสามชั่วโมงครึ่งนะครับ
เมื่อวานนี้การปฏิบัติการนั้นนาวาเอกอนันต์สุธราวันนะครับ
ผู้บังคับการกรมพิเศษที่หนึ่งหัวหน้าหน่วยซิล
เปิดเผยนะครับว่าหน่วยซิลได้ปรับแผนเรื่องของกำลังคน
โดยแบ่งทีมชุดแรกเป็นแปดนาย
ทีมชุดแรกจะเป็นทีมที่เข้าไปอยู่ในถ้ำเลยนะ

ส่วนอีกสองคนจะประจำอยู่ที่ศูนย์ควบคุมด้านนอก
อีกสองคนก็ประจำอยู่หน้าถ้ำ
และอีกห้าคนคอยสนับสนุนลำเลียงอุปกรณ์
ทุกคนมีหน้าที่แตกต่างกันออกไป
แต่ความสำคัญของทุกคนเนี่ยโอ้โห
ถือว่ามีหน้าที่ที่เรียกว่าเป็นภารกิจสำคัญด้านต่าง
อย่างคนอยู่ในถ้ำปฏิบัติการในการเข้าไปหา
เอาของกู้ชีพกู้ภัยเข้าไปไว้ในถ้ำให้ได้เร็วที่สุด
เพราะว่าหากเจอเด็กทั้งสิบสองและโค้ชอีกหนึ่งคน
ก็ต้องเอาอุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัยใช้อยู่ในถ้ำ
ถูกต้องค่ะแล้วก็รวมถึงคนที่ลำเลียงอุปกรณ์
อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันเพราะอุปกรณ์ต่าง
คือสิ่งสำคัญพวกถังออกซิเจนต่างที่จะไปช่วยเหลือชีวิตเด็ก
เพราะฉะนั้นจริงขาดตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งไปไม่ได้เลย
หน่วยซิลข้างนอกก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมหาก
ได้รับการติดต่อจากหน่วยซิลข้างในก็พร้อมจะส่งอุปกรณ์ลำเลียงเข้าไปทันทีนะครับ
โดยเมื่อวานนี้สิ่งแรกที่ต้องทำก็คือเรื่องของการสูบน้ำออกจากปากถ้ำ
เพื่อให้ระดับน้ำลดลงให้มีพื้นที่ทำงานมากยิ่งขึ้น
แล้วก็ต้องเลยขึ้นไปอีกนะครับเพราะถือว่าเป็นเนินสูง
ที่คาดว่าเด็กน่าจะไปรอความช่วยเหลืออยู่นะครับ
แต่ว่าช่วงนี้มันไม่ได้เดินเท้าปกติลุยแล้วก็ดำน้ำลงไปด้วยอีกนะฮะ
ก็ตรงจุดที่คาดว่าเด็กจะอยู่ น่าจะเป็นพื้นที่กว้างพอสมควร
แล้วก็เด็กอยู่กันได้ทั้งหมดนะครับ
สำหรับการปรับแผนของหน่วยซิลเป็นการปรับเฉพาะกำลังพล
ที่จะนำอุปกรณ์ทั้งหมดไปในคราวเดียวนะครับ
จะไม่ย้อนกลับมาเปลี่ยนชุดปฏิบัติการอีกจนกว่าจะถึงที่หมาย
คือวันสองวันแรกหน่วยซิลชุดหนึ่งเข้าไป
เสร็จแล้วก็ย้อนกลับมาเพื่อให้หน่วยซิลอีกชุดหนึ่ง

แต่ตอนนี้หน่วยซิลแปดนายที่เข้าไปข้างในต้องเตรียมอุปกรณ์ไปให้พร้อมเลย
จะไปพักค้างคืนอยู่ภายในถ้ำนั้นเลยนะครับ
รวมถึงเรื่องของการดำน้ำเรื่องของอุปกรณ์เพื่อความปลอดภัย
เชือกต่อระยะเชือกช่วยชีวิตเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน
ก็จะสามารถใช้งานได้ทันทีตามหลักปฏิบัติเนี่ยนะครับ
ด้านของพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
เมื่อวานนี้เดินทางลงพื้นที่ถ้ำหลวงติดตามปฏิบัติการค้นหา
ฟังการสรุปการปฏิบัติงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็เดินทางเข้าพบผู้ปกครองของเด็กเพื่อให้กำลังใจนะครับ
โดยยืนยันกับผู้ปกครองว่าเจ้าหน้าที่ค้นหาอย่างเต็มที่
และทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกหลานของทุกท่านนั้นออกมาอย่างปลอดภัยที่สุด
พร้อมย้ำว่าการปฏิบัติงานทุกอย่างยังเป็นไปตามแผน
และพลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเชื่อมั่นว่าเด็กยังปลอดภัยนะครับ
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยนะคะพลเอกอนุพงศ์ก็ได้เปิดเผยถึงเรื่องปัญหา
บอกว่าปัญหาของหน่วยซิลเนี่ยนั่นก็คือเรื่องระดับน้ำในถ้ำที่มันเพิ่มสูงขึ้นเพิ่มสูงขึ้น
รวมถึงน้ำที่มันเป็นโครนขุ่น
ทำให้การดำน้ำทำได้ด้วยความยากลำบากนะคะ
แล้วก็หน่วยซิลก็ประสานขอให้เจ้าหน้าที่
พยายามที่จะลดระดับน้ำในถ้ำให้ได้มากที่สุด
ให้มันไม่สูงไปจนถึงเพดานถ้ำ
ดังนั้นก็มีการสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้สูบน้ำออก
เพื่อว่าจะได้มีช่องว่างมากที่สุด
ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมจะต้องทำโดยเร็ว
เพราะถ้าเกิดว่าฝนตกลงมาหนักอีก
ความลำบากก็จะเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าระดับน้ำก็จะเพิ่มสูงขึ้น
ดังนั้นการเร่งติดตั้งปั๊มน้ำ
ก็จะช่วยให้หน่วยซิลเข้าไปในถ้ำได้
โดยไม่ต้องดำน้ำตลอดเส้นทาง
ก็จะมีการเดินบ้างปีนบ้าง
ซึ่งจะทำให้การเดินทางแต่ละช่วงทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิม
แล้วก็ตอนนี้มีการระดมเครื่องปั่นไฟ
จนถึงบริเวณปากถ้ำสายไฟ
แล้วก็ปั๊มน้ำต่างมาเพิ่มเติมแล้วด้วย
ฟังเสียงพลเอกอนุพงศ์ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้หน่อยค่ะ ปัญหาของเขาคือข้างในถ้ำเนี่ยน้ำมันเพิ่มขึ้นตลอดเวลา น้ำที่ว่าเป็นน้ำโคลน มันจะเกิดสองอย่างก็คือเดินไปได้ลำบาก
มาก แล้วก็ ปัญหาของแท้งแท้งหายใจเนี่ยมันเป็นแท้งระบบซึ่งต้องต้องมันทำงานได้ได้สั้น หนทางที่ทางซิลทั้งเขาต้องการเนี่ยเขาต้องการให้เราเนี่ยลดระดับน้ำให้เขาบ้าง ให้น้ำเนี่ยไม่ถึงเพดานถ้ำ
ทางที่ไปกันแล้วกันนะให้มากที่สุดเขาให้ขอมีถ้าให้เขาดำไปตลอดเวลาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย
เพราะเป็นน้ำโครนแล้วมันก็บล็อกการเดินทางเข้าไป

ไม่มีฟองอากาศนะจะอยู่ได้ประมาณสามชั่วโมงก็จะอยู่ได้นานขึ้น
โตซิลเข้าไปถึงตรงนั้นแล้วแต่เขาไม่สามารถไปต่อได้
ไม่สามารถเข้าไปในพื้นที่ ที่ห้องโถงตรงกลางนั้นได้
เพราะว่าติดที่ว่าน้ำมันมามากแล้วเป็นน้ำโครนทั้งนั้นเลย
คือไม่ไม่เห็นอะไรเลยแล้วเป็นน้ำโครน
ยืนยันเขาว่าเราตั้งใจที่จะให้ถึงตัวเด็กวันนี้ให้ได้
ก็ติดอยู่ตรงที่เราต้องมุดน้ำเข้าไปตรงนี้
ซึ่งมันน้ำมันเพิ่มแต่ก็ยังมีส่วนดี

ในการที่จะปั๊มน้ำเขายังน่าจะสู้ได้
ถ้าฝนไม่เติมมากนะแล้วก็ทำให้ทางชุดซิลเขาทำงานได้
ถ้าถ้าชุดซิลเขาทำงานได้ผมเชื่อว่าเข้าไปได้
แล้วผมเชื่อมั่นว่าเด็กเนี่ยต้องอยู่ต้องกลับมาที่โถง
นี่แหละครับก็เป็นคำชี้แจงเรื่องของอุปกรณ์ต่าง
บอกว่าถังออกซิเจนและอุปกรณ์สำคัญมาก
คือต้องมีอุปกรณ์ที่เหมาะสมแล้วก็รองรับความปลอดภัยให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย
ส่วนที่มีปัญหาเรื่องของเครื่องสูบน้ำที่มีควัน
อาจจะทำให้อากาศภายในถ้ำลดน้อยลงนั้น
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาบอกว่าต้องดูที่หน้างาน
ว่าเครื่องสูบน้ำมันมีหลากรูปแบบ

และจะต้องใช้เครื่องสูบน้ำที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่
รวมถึงเสริมไฟส่องสว่างเพื่ออำนวยความสะดวก

ขณะนี้มีการลากสายไฟฟ้าเป็นระยะทางยาวกว่า สาม กิโลเมตร
เข้าไปเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายเร่งทำงานอย่างเต็มที่

สำหรับเรื่องของการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่าง
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับได้เดินไฟฟ้า สาม เฟส

รวมทั้งไฟส่องสว่างภายในถ้ำให้เร็วที่สุด
โดยเจ้าหน้าที่หน่วยงานต่าง
ได้ช่วยกันนำสายไฟขนาดความยาว หนึ่งพัน เมตร

เพื่อใช้ปั่นไฟให้ความสว่าง
แล้วก็เครื่องสูบน้ำตามจุดที่น้ำท่วมในถ้ำ
ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่อง
คือเมื่อวานในช่วงครึ่งวันเช้า
ไปถึงสถานที่นะครับ

วันบ่ายตกลงมาเหมือนกัน

มีการปฏิบัติภารกิจที่ค่อนข้างยากลำบากอยู่แล้ว
ช่วงบ่ายปฏิบัติภารกิจยากกว่าเดิมอีกนะครับ
สายฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ

เพื่อใช้ระบายน้ำออกจากถ้ำนะครับ
จากหน่วยซิลแล้วยังมีหน่วยงานเข้ามาสมทบ
ก็คือเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเนี่ย
แบ่งกำลังออกเป็นสองชุดนะครับ
โดยหนึ่งชุดก็จะตามหน่วยซิลเข้าไปในถ้ำ
ส่วนอีกชุดก็เดินเท้า
รวมกับชุดสำรวจของตำรวจตระเวนชายแดน

ปล่องเพื่อจะโรยตัวเข้าไป

พยายามหย่อนขนมหย่อนอาหารหย่อนน้ำดื่มลงไปแล้ว
แต่ติดเท่ากับปล่องนั้นตัน
ไม่สามารถที่จะทะลุลงไปถึงโพรงข้างล่างได้
แต่ว่ามีอีกปล่องหนึ่งนะครับที่อาจจะสามารถทะลุลงไปได้
และเจ้าหน้าที่ก็โรยตัวลงไป เก้าสิบ เมตร
แต่ไม่สามารถลงไปได้ลึกกว่านั้น
ต้องย้อนกลับมาเตรียมอุปกรณ์
ตรงจุดของปล่องนี่แหละฮะทางด้านพลเอกอนุพงศ์บอกว่า

มีแนวทางว่าจะพยายามที่จะไปที่หน้าผานี้ให้ได้
แต่ต้องตรวจสอบรายละเอียดก่อนที่จะส่งเจ้าหน้าที่ลงไป

เป็นเรื่องยากที่เฮลิคอปเตอร์จะลงจอด

แต่จากการดูพิกัดที่พบปล่องนั้น
เป็นจุดใกล้กับจุดที่คาดว่าเด็กนั้นจะอยู่ตรงจุดนั้นแหละครับ
อย่างไรก็ตามตอนนี้ก็ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่
ทำความเข้าใจแล้วก็ได้วางแผนแนวทางในการปฏิบัติงานไว้
วันนี้คงต้องจับตามองไปที่เรื่องของปล่องและโพรงต่าง
เพราะเมื่อวานนี้เราจับตามองไปที่เรื่องของพยายาม

ตามที่พลเอกอนุพงศ์เผาจินดาเมื่อวานบอกว่า
จะต้องสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุด

เพราะอุปสรรคเรื่องของฝนและก็น้ำที่เติมลงมาตลอด
ใช่ค่ะทีนี้การค้นหาเนี่ยอย่างที่บอกคุณผู้ชม
ซิลจะเป็นหน่วยหลักในการที่จะค้นหา
แต่ก็ยังมีกำลังเสริมหน่วยอื่นเข้ามาตลอดต่อเนื่องมากเลย
ชุดลายพรางแบบนี้ก็เจ้าหน้าที่กรมอุทยานนะฮะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันอย่างเมื่อวานนี้เนี่ย
เพื่อที่จะเอาอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างมาช่วยเสริม
ซึ่งอุปกรณ์ต่างมาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี
พระจอมเกล้าพระนครเหนือนั่นเองนะคะ
ซึ่งได้นำอุปกรณ์ไฮเทคมาร่วมภารกิจมีอะไรบ้าง
มาดูเลยค่ะมีชุดช่วยเหลือผู้ประสบภัย
ที่เอายานขับเคลื่อนใต้น้ำ
ซึ่งก็ที่มาช่วยเหลือนี่มีดีกรีเป็นแชมป์หุ่นยนต์

อันนี้แหละการันตีได้ว่าตัวยานจะสามารถสำรวจใต้น้ำ
ตั้งแต่แหล่งน้ำจืดขนาดเล็กไปจนถึงท้องทะเล
ทีนี้คำถามมันก็มีมาไงบอกว่าข้างในน้ำมันขุ่นไม่ใช่เหรอ
มันเป็นโครนมันแทบจะมองไม่เห็นไม่ใช่เหรอเนี่ยค่ะ
ขุนไม่ใช่ปัญหาเพราะว่ายานตัวนี้มีความพิเศษ
เขาใช้ระบบโซน่าทำหน้าที่ตรวจหาวัตถุใต้น้ำ
แล้วก็กำหนดตำแหน่งรวมถึงทิศทางในการเคลื่อนที่
กล้องวีดีโอถ่ายภาพใต้น้ำ
ซึ่งยานสำรวจใต้น้ำตัวนี้เนี่ยนะคะจะสามารถส่งสัญญาณได้ระยะร้อยเมตร
เซ็นเซอร์การส่งสัญญาณโซน่าไปสำรวจสภาพ
รวมถึงไปสำรวจขนาดของถ้ำ
ส่วนความลึกต่อระดับน้ำเนี่ยยานขับเคลื่อนใต้น้ำลำนี้
ก็มีกำลังขับเคลื่อน ห้าสิบ แรงม้านะคะ
สามารถที่จะสำรวจในระดับความลึกสูงสุดคือ หนึ่งพัน เมตร
แล้วก็อย่างที่บอกพอสำรวจได้ครั้งละหนึ่งร้อยเมตร
มันทำงานต่อเนื่องได้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง

เขาวางแผนวางปฏิบัติการภารกิจครั้งนี้เอาไว้คือสามวัน
คือเราก็หวังใจแล้วค่ะว่าจะให้เจอน้องภายในเร็ววันที่สุด
ส่วนเรื่องการออกแบบและควบคุมหุ่นยนต์ดำน้ำอัตโนมัติ
สำหรับงานอุตสาหกรรมน้ำลึกหรือว่าเป็นพื้นที่ที่เสี่ยงภัย
ในการปฏิบัติงานใต้น้ำเนี่ยมันจะขับเคลื่อนได้ สี่ องศาอิสระ
แบบ สี่ องศาอิสระคือได้ทั้งแนวตั้ง แนวนอนก็ได้ แนวลึกก็ได้
รวมถึงสำรวจแล้วก็ระบุพิกัดตำแหน่งบริเวณที่หุ่นยนต์ดำน้ำอยู่ได้ในระยะไกล
ทีนี้การติดต่อสื่อสารระหว่างหุ่นยนต์ดำน้ำกับผู้ปฏิบัติงาน
เขาสื่อสารกันผ่านชุดการสื่อสารของคอมพิวเตอร์
ส่วนอุปกรณ์เซ็นเซอร์จะใช้วัดตำแหน่งทิศทางมุม
แล้วก็ใช้วัดความลึกจากเซ็นเซอร์ติดตามความดันอากาศ
ชุดปฏิบัติการภารกิจสำรวจค้นหา
ด้วยยานขับเคลื่อนใต้น้ำชนิดสายควบคุมนั่นเอง
คุณผู้ชมดูอย่างแรกไปแล้วไปดูกันต่อ
ยังมีโดรนค่ะโดรนใช้สำรวจทางอากาศ
แล้วเขามีการติดตั้งกล้องตรวจจับความร้อน
อุปกรณ์ในการช่วยค้นหา
การทำงานของโดรนเนี่ยนะคะคือเขาจะเก็บภาพโดยรอบพื้นที่ทั้งหมด
ส่วนเจ้าตัวกล้องตรวจจับความร้อน
มันจะไปตรวจจับกลุ่มความร้อนต่างที่เกิดขึ้นในพื้นที่
แต่มันจะเจาะลงไปตามพื้นที่ต่างไม่ได้

แล้วอุณหภูมิในถ้ำมันก็ต่างจากนอกถ้ำ
เบื้องต้นเนี่ยอาจจะทำให้เรารู้ข้อมูลว่าบริเวณไหนภาพเป็นอย่างไร
หลังจากนั้นเอาภาพตรงนี้มันมีความสำคัญเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
เพราะว่าจะต้องเอาภาพนี้มาพล็อตเป็นแผนที่
จะดีกว่าการที่เอาคนบุกเข้าไปสำรวจอย่างเดียว
เพราะว่าอย่างที่บอกขีดจำกัดของคนก็คือเรื่องของความอันตรายนั่นเอง
ส่วนเมื่อวานี้ทางด้านของนักธรณีวิทยาผู้เชี่ยวชาญด้านถ้ำนะครับ
ก็เปิดเผยเรื่องของการประสานทีม
ที่จะบินโดรนถ่ายภาพอินฟาเรทหรือว่าจับความร้อนนี้
บอกว่าจะให้ประสานในการบินในช่วงเวลากลางคืนคุณ
เพราะว่าจะบินสำรวจเพิ่มเติมกลางคืน
จากกลางคืนตัวถ้ำหรือว่าหินจะมีความเย็น
หากมีช่องหรือว่าโพรงไอน้ำ
ก็จะลอยตัวขึ้นมาปะทะความเย็นคุณเข้าใจไหมฮะ
บินกลางคืนดูที่โพรงต่าง
ถ้ามีไอน้ำลอยตัวแสดงว่าเห็นแล้วล่ะ
ว่าความร้อนจากถ้ำมันถูกระบายออกมา
ก็จะรู้ว่าโพรงตรงนี้มันสามารถที่จะทะลุลงไปได้นะครับ
อย่างที่บอกไว้ไอน้ำจะลอยตัวขึ้นมาปะทะ
ความเย็นเกิดความควบแน่นมีโอกาสเจอปล่องได้เช่นกัน
อย่างไรก็ตามจากประสบการณ์นักธรณีวิทยา

เพราะบริเวณโพรงที่ตันจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในปริมาณสูง
แต่การที่ถ้ำมีน้ำก็จะสามารถไหลผ่าน
แปลว่ายังคงมีอากาศ
ดังนั้นการหายใจอาจจะอึดอัดบ้าง

อันนี้นักธรณีวิทยาหมายถึงคนที่ติดอยู่ในถ้ำ

ขณะที่เจ้าหน้าที่จะลงไปในโพรงนั้น
มันก็จะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม
เพราะอย่างที่บอกมันอาจจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ย
เกิดขึ้นบริเวณโพรงเหล่านี้ได้นะฮะ
แล้วนอกจากนี้ทางด้านกองบังคับการตำรวจน้ำ
ก็มีการส่งเจ้าหน้าที่ชุดประดาน้ำระดับครูฝึก
พร้อมกับทีมมนุษย์กบลงพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือ
ทีนี้ก็มีอุปกรณ์สำคัญหลายชนิดเลยค่ะ

จะช่วยให้นักประดาน้ำเขาสามารถพูดคุย
แล้วก็สื่อสารกันได้เลยใต้น้ำ
ไม่ใช่แค่สื่อสารกันเองอย่างเดียวนะคุณผู้ชม
ยังสามารถสื่อสารกับทางหน่วยบัญชาการได้
แต่ว่าระยะทางจะอยู่ในระยะประมาณห้าร้อยเมตร
นี่ค่ะก็เป็นอุปกรณ์ต่างที่เป็นเทคโนโลยี
นำมาช่วยเสริมทีมในการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้นะคะ
คุณผู้ชมครับ สาม วัน สิบสาม ชั่วโมง
กับอีกสี่สิบแปดนาทีแล้วที่ไม่สามารถติดต่อ
เด็กทั้งสิบสองคนกับโค้ชได้นะครับ

ในการที่จะรายงานสดให้คุณผู้ชมได้ทราบว่า
ปฏิบัติการในเช้าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เพราะว่าทีมข่าวของเราก็รุดลงพื้นที่กันตั้งแต่เช้านะฮะ
ซึ่งถือว่าในพื้นที่ทัพนักข่าวโอ้โหเยอะมาก
รวมถึงทัพนักข่าวสื่อทั่วโลกนะครับ
ก็มาจับตามองปฏิบัติการในการช่วยเหลือทั้ง สิบสาม คนนะฮะ
โดยในส่วนของข่าวต่างประเทศเขาก็มีการนำเสนอนะคุณ
บอกว่าบรรยากาศความกังวลก็เพิ่มขึ้นเรื่อย
หลังจากเวลาล่วงเลยมากว่าสามวัน
มีการประดมทีมนักประดาน้ำหน่วยซิล

ทำให้การค้นหาเป็นไปอย่างยากลำบาก
พร้อมกับรายงานอ้างผลเอกประวิทย์วงสุวรรณ

มั่นว่ากลุ่มผู้สูญหายยังมีชีวิตรอดอยู่ภายในถ้ำ
ซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญทางภาคเหนือของประเทศไทย
ที่มีความยาวมากกว่า หก กิโลเมตร

ถูกต้องซึ่งจริงถ้ำนี้ถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ถือว่าเป็นถ้ำที่ติดอันดับที่ยาวที่สุดในประเทศไทย

ความยาวเท่าที่สำรวจได้ตอนนี้
ก็คือ หนึ่งพัน หนึ่งหมื่นสามร้อยสิบหก เมตร
เอาละครับคุณผู้ชมเราจะพูดคุยกับคุณทัศนัยโคตรทอง
ทีมข่าวของเราที่ประจำอยู่ที่ถ้ำหลวง

สวัสดีคุณสืบสกุลคุณอริยาคุณผู้ชม
นะฮะเดี๋ยวต้องรบกวนทั้งสองท่านพูดเสียงดังนิดนึง
เพราะว่าในพื้นที่ของผมฝนตกหนักมากนะครับ
ต้องพูดแข่งกับเสียงฝนนิดนึง
ต้องบอกว่าตั้งแต่ตีห้าที่
ก็ทีมงานก็ลุกขึ้นมาปฏิบัติหน้าที่กัน

ตั้งแต่เมื่อคืนจนถึงล่าสุดตอนนี้

นี้ฝนก็ยังคงตกหนักมากกว่าเมื่อคืน

ทำให้ตอนนี้ในพื้นที่ทั้งบริเวณทางขึ้นเข้าไปที่ถ้ำ
ตอนนี้มันกลายเป็นทะเลโครนไปหมดแล้วนะฮะ
แล้วก็มีน้ำที่มันเป็นน้ำผสมโคนเนี่ย
รถทุกคันที่ขึ้นมาด้านบนแทบจะขึ้นมาไม่ได้แทบจะจอดไม่ได้

แม้เมื่อคืนที่ผ่านมาจะมีความพยายามใช้เครื่องสูบน้ำกด
ออกมาก็ตามทีแต่ว่าถ้าเกิดฝนตกมากขนาดนี้แน่นอนฮะมวลน้ำมันก็จะไหลเข้าไปข้างในเพิ่มมากขึ้น ซึ่ง ซึ่งเมื่อสักครู่ผมมีโอกาสได้เดินเข้าไปสำรวจอืม ครับ
จนถึงปากถ้ำเลยค่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะรายงานสดกลับเข้าไป
พร้อมกับภาพอีกครั้งหนึ่งคือบริเวณที่ที่ปากถ้ำตอนนี้มีกองกำลังทหารอยู่
ข้างในเป็นเป็นร้อยนายรวมทั้งหน่วยซิลเองก็ได้เข้าไปแล้ว
ได้เข้าไปที่เตรียมพร้อมจะดำเนินการอีกครั้งในวันนี้
แล้วเป้าหมายในวันนี้ก็คาดการณ์ว่าจะดำไปให้สุดปลายทาง
เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยทางด้านของหน่วยซิลพยายามที่จะดำไปแล้ว
แต่ว่าออกซิเจนมันหมดเลยต้องกลับมาก่อนแล้วก็ต้องประเมินสถานการณ์ใหม่
เพราะว่าฝนเองเนี่ยยังคงตกอย่างต่อเนื่องนะครับคือตอนเนี้ยค่ะ
ทุกภาคส่วนก็ยังคง รอคืออุปสรรคมันสำคัญคือเรื่องของฝนที่ยังตกมา
ทำให้ทุกอย่างเป็นไปด้วยความล่าช้าแล้วก็ยากลำบากมาก
ว่าทุกคนเองก็ตอนนี้พร้อมประจำการที่จะเตรียมปฏิบัติหน้าที่อีกครั้งหนึ่งแล้วครับ
ครับคุณทัศนัยครับพอจะได้พูดคุยกับทางด้านของผู้ควบคุมการปฏิบัติงาน
ว่าวันนี้จะมีแนวทางในการปฏิบัติงานอย่างไรเป็นพิเศษบ้างฮะ
เมื่อสักครู่ตอนที่ผมเดินขึ้นไปในในถ้ำเนี่ยผมเดินขึ้นไปพร้อมกับท่าน
ผู้บังคับการกรมรบพิเศษที่หนึ่งก็คือท่านนาวาเอกอนัน
ก็บอกว่าคือการติดต่อสื่อสารระหว่างทีมงานด้านในกับข้างนอกเนี่ย
มันไม่ได้เลยมันติดต่อกันไม่ได้
ท่านเองก็เลยเข้าไปด้วยตัวเอง

เมื่อกี้ท่านเองเอาอุปกรณ์เดินเข้าไปเดินทางเข้าไป
พร้อมกับกองกำลังของหน่วยซิลอีกส่วนหนึ่งที่สมทบสมทบเข้าไป
คือตอนนี้กำลังทั้งหมดที่ที่อยู่ข้างในของหน่วยซิลเองเนี่ย

แล้วก็มีทางของตำรวจน้ำเองก็เข้าไปสมทบนะฮะ
ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยเขาก็ยังปฏิบัติหน้าที่อยู่ปฏิบัติงานอยู่
แต่ว่าแผนงานในวันนี้เดี๋ยวต้องรอท่าน
คือท่านจะเข้าไปรับฟังข้อมูลฟีฟจากจากกองกำลังข้างใน
แล้วก็เดี๋ยวจะออกมารายงานให้เราทราบว่า

ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องรอทางผู้ว่าเองมาประชุมร่วมกันกับผู้การเอง
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกทีหนึ่งว่าจะทำอย่างไร

รวมทั้งอย่างที่เราได้รายงานตั้งแต่เมื่อวาน
ว่ามันมีกองกำลังอีกชุดหนึ่งของหน่วยอื่น

ก็ยังยังคงเร่งสำรวจพื้นที่บนเขาทั้งสามปล่องที่พบว่า
ปล่องไหนที่เราจะสามารถลงเข้าไปได้ใกล้โถงนั้นที่สุด
เพื่อที่จะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะเข้าไปช่วยทุกคนออกมา
เพราะว่ามีข้อมูลบางส่วนที่เราก็ยังไม่ได้ยืนยันว่ามันจะมีบางปล่องเนี่ย
มันจะอยู่ใกล้โถงมากแต่ว่าเรายังไม่แน่ใจว่าปล่องนั้นเนี่ย

นะครับคุณทัศนัยฮะถ้ามีความคืบหน้าเนี่ย
รายงานเข้ามาในข่าวเช้าให้เราทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้กำลังเช็คสัญญาณเรื่องของการรายงานสดอยู่ซึ่ง
ซึ่งอีกสักครู่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะรายงานสดกลับไปพร้อมบรรยากาศให้ได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณทัศนัยโค้ดทอง
เพราะว่าผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถึงที่บริเวณถ้ำได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ

เป็นช่วงประมาณหกโมงครึ่งส่งมา
แต่ว่าตอนนี้พูดถึงเรื่องของแผนการปฏิบัติภารกิจในวันนี้

รวมถึงต้องรอทางผู้ว่าราชการจังหวัดมา
ประชุมมหารือร่วมกันอีกครั้งหนึ่งก่อน
เพราะว่าเช้านี้อย่างที่เห็นภาพบรรยากาศตั้งแต่เช้าแล้วนะฮะ
หมอกทั้งฝนตกลงมา
ตอนนี้ต้องดูการปฏิบัติงานของทั้งสองชุด
แรกคือหน่วยซิลที่เข้าไปภายในถ้ำ
ตอนนี้ยังรายงานผลออกมาไม่ได้นะครับ
และอีกชุดหนึ่งที่เดินเท้า
ในการสำรวจปล่องสำรวจโพรงต่างเนี่ยนะครับ
ก็เมื่อวานนี้เตรียมอุปกรณ์ไป
ค้างคืนภายในป่าเลยไม่ได้กลับออกมา
ก็ต้องดูว่าจะมีการรายงานผลออกมาอย่างไรบ้าง
เพราะว่าทีมข่าวของเราก็ยังคงเกาะติดเรื่องนี้กันอย่างต่อเนื่อง